คนนั้นเอาไว้เลยคนนี้พี่แจ๊คอาจจะมีหวังก็ได้นะ
สี่นั่นเองนะคะอาสี่แห่งบ้านแบ้
หนุ่มออกัสบอกเลยว่าโอ้โหเรื่องนี้เขาแจ้งเกิดเกิดแล้วเกิดอีกเข้าไปอีกนะ

เออฉันต้อมาตั้งแต่เด็กแล้วเรียนธรรม
ถึงว่าหุ่นล่ำจริงเลยนะคะ
นี่น้องนะคะแจ้งเกิดจากบทอาสี่คือลูกของแม่ย้อยเนี่ย

ต้องบอกเลยว่าฮอตมากตอนนี้มาออกงานอีเวนต์บรรดาแฟนคลับ

ซึ่งออกัสบอกเลยว่าจากกระแสละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเนี่ย
แจ้งเกิดจริงเลยนะไปที่ไหนทุกคนก็เรียกอาซีอาซี
และที่สำคัญค่ะเช็คความฮอตเนี่ยเราวัดกันได้จากยอดอินสตาแกรมนะคุณค่ะดูสิ
พุ่งหลากหลายแสนเลยทีเดียวนะที่ยอดเพิ่มขึ้นนะคุณ
ส่วนใครที่รอชมหุ่นแซ่บนะคะออกัสบอกเลยว่าช่วงนี้เขาก็ขยันโชว์อยู่นะ

ต้องขอบคุณแฟนคลับคนดูทุกคนครับที่ติดตาม
ก็รู้สึกดีใจมากก็คนทำงานเนาะก็รู้สึกหายเหนื่อยครับผม

เพราะว่าแก๊สยังไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนที่ไปไหนมาไหน
แบบไปโรงพยาบาลหรือไปห้างไปอะไรอย่างนี้แล้วคนแบบรู้จักหมดเลย
สายถอดแล้วยังไงคะมันยังไงคะมันร้อนหรือว่าไง
ร้อนด้วยแล้วก็แบบตอบแทนแฟนคลับด้วย

เพราะเราก็ฟิตมานานมาหลายปีอะไรอย่างนี้ใช่

ก็จะให้รู้ว่าเราก็มีของนะอะไรอย่างนี้
ก็มีคนเตือนเหมือนกันว่าเออเริ่มถอดเยอะไปแล้วนะอะไรอย่างนี้
เราก็จะเผาลงบ้างแต่บางทีแบบว่า
มันมีงานติดต่อมาซึ่งเขาอยากให้แบบ
มีความเซ็กซี่นิดนึงเราก็จัดให้อะไรอย่างนี้

ตั้งแต่น้องเพิ่งเริ่มเข้าวงการแจ๊คบอกเลยว่าน้องคนนี้จะดังมาก
เป็นซีรีส์สายวายเป็นพระเอกสายวายก่อน
เมื่อก่อนก็มีผู้ชายคู่กันตอนนี้ดิฉันเห็นแววแล้วล่ะค่ะ
ว่าเห็นเหลี่ยมแล้วว่าคนนี้น่าจะได้

องศาไหนที่พี่แจ๊คไปเห็นมา